สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ เอออันนี้ให้แทนก่อนนะครับ
ไม่ใช่ให้เยอะก่อนให้แทนก่อนค่ะ
ละลอก นะ หน้า สถานีของเราไทยรัฐทีวีโอ้โหแม่เต็มแน่นมาก โอ้หน้าเซ็นทรัลนี่ไม่ต้อง
ห่วงเลยเหมือนสุนัขเดือนสิบสองเลย ติดสัตว์นะฮะครับผมติดมากเลย

คุณแม่แนะนำยังไงคะสำหรับคนที่ต้องออกจากบ้าน

ต้องเอามีเสื้อกันฝนติดกระเป๋าไว้เลย

คือมันไม่รู้จะเกิดวันไหนซึ่งมันเกิดแน่ช่วงนี้
ถูกนะครับส่วนพี่เช้าแนะนำคือ

หมายถึงว่าใครที่กำลังจะออกจากบ้านอย่างนี้
ไม่ควรออกรอให้มันซาซานิดนึงแล้วค่อยออกมาดีกว่า

ไม่เสื้อก็ล่มอะไรอย่างเงี้ยอโศกติดมากมาจากอโศกก็แบบติด
แล้ววันนี้เป็นวันสำคัญด้วยเพราะคนต้องออกมาไหว้พระจันทร์
อ่าตั้งแต่หนึ่งทุ่มสี่ทุ่มใช่นะครับ วันพระด้วย
ไหว้พระจันทร์วันนี้คือหลายคนจัดโต๊ะหมู่บูชายิ่งใหญ่เลยคุณแม่
ไหว้พระจันทร์ส่วนใหญ่ก็ไหว้หน้าบ้านนั่นแหละแบบอาม่า
เขาจะต้องไปหาประรำพิธีเช่นคนที่เคยรู้จักนะคะเป็นโอ้โหยักษ์ใหญ่คนหนึ่ง

บ้านใครมีสระ มีสระที่ธรรมดานะคุณแม่ คือ ดาราดัง อ่าฮะอ่า
เขาก็จะพากันไปรอยคอในศักดิ์ชุดเว่ยนงเว่ยน้ำหรือชุดเว่ยอย่างนี้
สมมุติว่าพี่ผัดไม่มีภาษาใช่ไหม

แล้วก็อ่าไว้ไหว้ตั้งไว้แล้วก็ให้อาบแสงจันทร์ไว้
หลังจากนั้นก็เอาด่างทับทิมมาพรมประพรมเพื่อสื่อความสิริ
ใช่แล้วล่ะ จริงเหรอ จริง นี่หมอช้างสัมภาษณ์หมอช้างมาเมื่อเช้านี้
ด่างทับทิมเกร็ดอะนะ ใบทับทิม ไม่ใช่ด่างทับทิม
ยอดทับทิมนั่นแหละแล้วก็ใส่ไว้ปุ๊บแล้วก็พรม
พรม อันนี้เพิ่งรู้นะ แต่มีเจ๊คนหนึ่งในวงการเนี่ย
คือเขาจะไปแบบไปเข้าให้พานนะคะก่อนก่อนวันที่วันนี้
เขาจะให้พรานป่าหรือคนในชุมชนไปเตรียมสถานที่เลย

เอาเหรอ โอ้ย ใช่ ไปอาบน้ำตกแล้วก็คือตั้งอ่า ไปอาบ
เขาเรียกว่า ประรำพิธีเลย แล้วก็เข้าไปทั้งคือเปลือยทั้งตัว ประรำพิธีอ๋อ
คุณแม่ไม่ใส่เลยนะแล้วก็เดินจากลงน้ำก็เดินเข้าไป
พรานพรานเห็นไหม ก็ตอนแรก

โอ้โหตกใจว่ากินนาลีคุณแม่ ถูก
เจ้าที่อุทยานออกมาจับนะฮะ ตอนแรกตกใจ ใช่

พอเสร็จแล้วเขาก็จะมีการทำพิธีกันเยอะแยะ

โอ้ของพี่เช้านี่เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปอาบน้ำใส่
รู้เลยใช่ไหม รู้เลย คือที่เนี้ย
คือตอนแรกน้องก็ไม่รู้จนคือไปในพื้นที่จังหวัดของน้องนี่แหละ
เขาไปกันแล้วก็ใช่แล้วก็เป็นพิธีใหญ่โตเลย
ก็ลงเป็นแบบกินลงกินรีเลยโอ้โหอาบแสงจันทร์

แล้วก็แบบจนคนไปหาของป่าตกใจ

ในภาพคือจินตนาการแล้วก็เป็นกินนารีสวย

โอ้โห มันก็รีผลคุณแม่ โอ้

มาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเลย
เป็นเรื่องราวของพระพุทธรูปอุลตราแมนนะครับ
แต่ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่สองแล้วคุณผู้ชม
หลังจากที่ภาพแรกประมูลไปได้หกแสนบาท
ภาพที่สองนี่คือทุบราคาประมูลพุ่งทะลุหนึ่งล้านบาทนะฮะ

สำหรับกรณีนักศึกษาวาดภาพพุทธรูปอุลตร้าแมนนะครับผม
แล้วก็มีการนำไปจัดแสดงในศูนย์การค้า

มีการเข้าแจ้งความต่อกองปราบปรามนะครับ
เพื่อเอาผิดแล้วก็พยายามให้นำภาพวาดทั้งสี่ภาพเนี่ยไปทำลายซะนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ที่ได้ภาพเนี่ยไปยืนยันว่าจะไม่ทำลายและนำออกไปประมูลนะครับ
เพื่อจะนำเงินไปบริจาคให้กับแผนกเด็กโรงพยาบาลด่านคุณทศ
โดยปิดราคาประมูลนะครับที่ หกแสน บาทนะครับ
ซึ่งนายประกอบเจ้าของผลงานเนี่ยระบุว่าจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้นักศึกษาผู้วาด

และอุปกรณ์ที่จะบริจาคให้แผนกเด็กเนี่ยจะเป็นชื่อของผู้วาดภาพ
โดยให้น้องเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้มอบนั่นเองนะครับ
ต่อมาทางด้านนายประกรณ์หลังประกาศเปิดประมูลภาพที่สองนะครับ
ก็คือเป็นภาพเดี่ยวเลยนะครับนั่นที่คุณผู้ชมเห็นด้านทีวีนะครับผม
นะฮะนั่นก็คือนะครับผลปรากฏว่าขณะนี้มียอดประมูลภาพพระพุทธรูปอุลตร้าแมน
ภาพที่สองด้วยราคาสูงถึงหนึ่งล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งจะ ทำการ ปิดประมูลนี่ภาพภาพอ่าภาพไหนเอ่ยภาพนี้ค่ะ ภาพนี้
นี่ภาพเดี่ยวนี้ใช่นะครับคล้ายคุณชินร่า
ข้างคือชื่อพี่แอ๊ะเขาเป็นช่างภาพฝีมือดีมาก
เคยได้รับรางวัลมาเยอะมากค่ะ นะฮะ

ทำการปิดประมูลไปเวลาบ่ายสามโมงเย็นที่ผ่านมา

น่าจะมีผู้ประมูลสูงกว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับสาเหตุที่ภาคที่สองมีราคาแพงนั้น
คาดว่าน่าจะเกิดจากภาพนี้เนี่ยมีเรื่องราวอยู่มากมายครับคุณผู้ชม
อีกทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของภาพคือนายชาติกาศนะครับ
วัยกวีช่างภาพเนี่ยฮะที่น้องแองจี้บอกพี่แอ๊ะใช่ไหม นะครับผม ชื่อพี่แอ๊ะ
ที่ได้ประกาศไว้ว่านะครับผู้ที่ชนะการประมูลภาพทั้งสองภาพ
ภาพมูลค่า หนึ่งแสนกว่าบาทไปฟรีๆเลย
รวมทั้งจะได้ภาพเซตหลวงปู่นะครับ
หลวงปู่โตแบบพิมพ์กระจกของแท้จากฟิล์มต้นฉบับ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเพียง สาม ภาพในโลกเท่านั้นนะครับ
ที่ประเมินนะฮะมูลค่าไม่ได้ให้ไปอีกคนละหนึ่งภาพด้วย
ส่วนเงินจากการประมูลทั้งสองภาพนั้นเนี่ย
เมื่อรวมกันแล้วได้ประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
ซึ่งจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเงินประมาณ แสนหก นะครับ
จะมอบให้เป็นทุนการศึกษาน้องนักศึกษาเจ้าของผลงานนั่นเอง

เบื้องต้นจะนำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลด่านขุนทศนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาประมาณเจ็ดแสนบาท
และส่วนเหลือที่เหลือนะฮะจากจำนวนนี้เนี่ย
ก็จะนำไปบริจาคให้กับเด็กตาบอดที่โรงพยาบาลสงฆ์ที่ขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ต่อไป
นายประกอบยังกล่าวอีกว่าส่วนรูปภาพพุทธเจ้านะครับ

ขณะนี้ยังไม่ได้ประสานเจ้าของนะครับผม
ครอบครองภาพว่าจะนำมาประมูลอีกหรือไม่
และตนก็เห็นว่าถ้านำมาประมูลแล้วเนี่ย
มีรายได้นะครับก็จะมาสร้างสาธารณประโยชน์

ใช่คือเหมือนตอนนี้นะคะที่อัปเดตล่าสุดคือน่าจะได้สองล้าน

หมายถึงว่าภาพที่สองอาจจะได้อาจจะได้ราคาเพิ่มมากขึ้นกว่าหนึ่งล้าน

ล้านสองล้านสองล้านในภาพเดียวเลยเหรอ?

อย่างเจ้าของเนี่ยคือพี่แอ๊ะเนี่ยเขาเป็นคนคล้ายกับว่าถ่ายภาพสวย
อย่างเช่นน้องมางณเดชน์อย่างเงี้ยก็ไปเรียนกับเขา ค่ะเรียนถ่ายภาพแบบกล้องฟิล์ม มี อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกหาในวงการเยอะ แล้วก็ก็อย่างตอนเนี้ยอย่างอย่างอย่างภาพเนี่ยคือเขาก็จะมีการ โอเค

ซึ่งเป็นแบบฟิล์มกระจกด้วยของแท้จากฟิล์มต้นฉบับด้วย

นะครับผมอันนี้คือนัยยะที่เขาสื่อออกมา

รูปอุลตราแมนนะครับผม แล้วก็ไปโอ้โห

ตอนนี้ในโซเชียลก็จะดังคือหนึ่งเรื่องน้ำท่วมที่อุบลใช่ไหม สอง อ่าฮะ

ล่าสุดเวอร์ชันที่เป็นร้องแบบเป็นแบบเสียงคนมาแล้ว
จะได้เข้าใจในเพลงของเขา นะครับตอนนี้ไม่รู้ยอดวิวไปเท่าไหร่แล้วนะเออ

ไม่แต่ถามแน็กชาลีเขาเป็นคนจริงนะว่า
มีครั้งหนึ่งเขาแบบแซะกับความรักมาก
เขาไปรู้ความจริงว่าผู้หญิงที่เขากำลังแบบ
คุยหรือแบบอยู่ในการทำงาน

ประมาณนั้นแบบ คุณแม่ทำงานต่อไม่ได้เลยหยุดเลย แล้วนางคง hurt มากนะ
ปกติอยู่แล้วขนาดติดต่องานเขาหมาป่วยเขาก็กลับบ้านไปก่อน สงสาร

ไม่ได้ค่ะอย่างคุณแม่ให้ความหวังเขาไม่ได้เลย

พี่ผัดสบายอยู่แล้วเพราะว่าแน็กบอกว่าชอบคนอายุมากแต่ว่าต้องสวย
ไหมอายุมากสวยไหมสวยคุณแม่เข้าข่ายแล้วเนี่ย

ใต้ตานิดนึง ใต้ ตา นี่ไง เรื่องความสวยก็น่ากลัวคุณแม่ ความ สวยก็น่า
แล้วก็ไปบอกหมอผ่าตัดจะให้ไซส์ที่ตัวเองมีเนี่ยเล็กลง
แต่ปรากฏว่าเขาเรียกว่าจะใช้คำว่า
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเปล่าไม่รู้นะ คือทำไมอะ
ไม่ดีแล้วเนี่ยคุณหมอยังตัด
หัวไปแล้ว ตัดออกไป หัวไม่ใช่หัวหัวนมเขาค่ะ หัวนม เนี่ย ตัดแล้วไม่บอก เอ้า ฮะหัวหัว อยู่ไงคุณแม่เอ้าคุณแม่ ตกใจอ๋อนะครับผม ตรงนี้
จนกระทั่งมาดูทำแผลทำอะไรแล้วก็

อาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นนายหน้าหาลูกค้าให้กับ คลินิกศัลยกรรมนะคะ ค่ะ
ก็แต่ละที่ที่เขาแนะนำเนี่ยเขาก็จะสืบมาอย่างดีนะคะ
หารีวิวหาทุกอย่างดูก่อนพอดีเขาก็จะแนะนำ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะก่อนที่เขาจะแนะนำใครเนี่ย
เขามักจะเอาตัวเขาเองเนี่ยทดลองก่อนแล้วก็มักจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
รายนี้ก็เช่นกันนะคะเขาบอกว่าเขาอยากจะลดขนาดหน้าอกลงใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าก็มีคลินิกแห่งนี้ที่อยู่แถวห้วยขวางอะค่ะ
แกก็ไปดูรีวิวดูอะไรตามที่แกเคยทำทุกอย่างเพื่อความมั่นใจ
พอเกิดความมั่นใจแล้วก็นัดคุยก่อนก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
นัดคุยก่อนว่าอยากจะได้แบบนี้แบบนี้ต้องทำยังไงเขาก็แนะนำเสร็จ
จนกระทั่งวันที่ สิบสาม สิงหาที่ผ่านมาก็ติดต่อกับคลินิกศัลยกรรมเนี่ย
เจ็ดหมื่นเก้า ใช่ค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดถ่ายให้แล้ว จะได้กระชับขึ้นมาหน่อย
ทำแล้วเนี่ยแล้วยอมรีวิวให้จะลดเหลือเจ็ดหมื่นนะคะ
น้องเขาก็โอเคไม่มีปัญหาทำไปนะคะเสร็จแล้วพอทำไปแล้วเนี่ยก็
ทำเสร็จก็กลับบ้านอะไรเรียบร้อยก็ถึงวันที่ประมาณประมาณยี่สิบสิงหา
ก็กลับมาที่คลินิกเพื่อที่จะมาดูแล้วก็ตัดไหมนะคะ
ปรากฏว่าแผลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตรงปานนมเขาเนี่ยเป็นแผล
แล้วก็มีรอยดำผิดปกติค่ะก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ว่า
น้องขารอยดำแบบนี้มันผิดปกติไหม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออปกติค่ะแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ย
มันก็จะค่อยลอกออกไปจนกระทั่งยี่สิบเจ็ดสิงหานะคะ
บริเวณหน้าอกเริ่มแข็งขึ้น
แล้วก็เลยเรียกคุณหมอมาดูคุณหมอก็
เปิดแผนนมเขานะคะก็มองหน้าผู้ช่วย
แล้วก็เอาน้ำเกลือเอาเบตาดีนสองอย่างมาทาทานมเขา
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าเขาเรียกอะไรก็คือจะต้องผ่าตัดใหม่อะค่ะก็เลย
ไปแกะมา ด้านขวาไม่มีหัวนมแล้วค่ะ ส่วนด้าน ซ้ายโอ้ ตัด อ้าว ฮะ
ออกไปเลยคงเน่าอะแม่ว่า นะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีหัว
นมโผล่มานิดนึงคือเอาจริงคือสภาพยับเยินหมดอะค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยได้พูดคุยเรื่องการตัดหัวนมทิ้งแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็เขาบอกเขารู้สึกแย่มากแล้วก็ทางคลินิกเนี่ย
ก็ไม่คือคุยแต่แล้วบอกจะรับผิดชอบก็ไม่รับผิดชอบอะไรหายไป
จนจนเขาเนี่ยรู้สึกว่า เออคือทีแรกอะค่ะก็บอกเขาว่า
แต่ที่คลินิกบอกว่าอยากได้ก็สรุปได้สั้นคือ
อยากได้ก็ไปฟ้องเอาเองนะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย

น้องเนี่ยก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช

แก้ไขเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามแสนบาท
แต่จะได้หัวนมเทียมกลับมานะคะ
คือไม่สามารถมีหัวนมจริงได้แล้ว
เพราะฉะนั้นวางแผนจะมีบุตรไม่ได้

เอาแล้วอีกข้างหนึ่งยังยังอยู่ไม่ใช่เหรอ อีกข้าง

เหลือแค่ติ่งนิด ติดนิดเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกพอเป็นอย่างนี้
คือแต่เดิมน้องบอกว่าน้องเป็นโรคซึมเศร้านะ
รักษาสิบปีที่โรงพยาบาลสถาบันประสาทวิทยา
อาการดีขึ้นตอนนี้พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
น้องเป็นอีกแล้วค่ะต้องกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอีกรอบอะคือจิตตกอะนะคะ
ทีนี้ก็ถ้าพูดถึงในแง่กฎหมายเนาะ
ก็ตำรวจก็บอกช่วงนี้ก็เป็นช่วงรวบรวมนะคะ
รวบรวมพยานรวบรวมเจ้าปากคำเจ้าหน้าที่คลินิก
ปากคำแพทย์คือต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย
เขาเรียกว่าเอามารวมกันหมดก่อนเพราะว่ายังแจ้งข้อหาไม่ได้
ตอนนี้แจ้งไม่ได้ก็คือต้องเอาทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างมารวม

มาให้ครบก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเรียกเจ้าหน้าที่แพทยสภาเนี่ย
มาให้ปากคำด้วยว่าแบบนี้คือผิดถูกเป็นยังไง
คือเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ได้แจ้งข้อความข้อหา
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดความผิดนะคะ
ถ้ามีความผิดก็จะเป็นข้อหาทำโดยประมาทให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นความผิดอาญาที่ยอมความไม่ได้นะคะ ถูกต้อง
ต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แต่น้องเขาบอกว่าเขาก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วดีแล้ว
เช็คละเอียดแล้วคือน้องเขาคือน้องเขาจริงเขามีหน้าที่เช็คอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาต้องแนะนำคลินิกความงามให้คนนู้นคนนี้อยู่แล้ว
เขาก็ไม่คิดว่าคราวนี้เขาจะโดนแบบนี้
อย่างที่พี่ผัดบอกเลยน่าจะเน่าเนอะ
เน่าก็คือคงเปิดมาแล้วเน่าแล้วก็คือหมอคงต้องผ่าออกด่วน
พี่ผัดเดาว่าอย่างนั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่

ก็เลยไม่มีเวลาบอกคือตัดให้แกไปเลย
ก็ตัดไปเลยแล้วก็ไม่บอกด้วยแล้วก็มาเปิดเช็คกันดูทีเพิ่งรู้
หนึ่งเช็คสองเช็คสามแล้วปรากฏก็เปิดมาก็ไม่มี

แล้วก็เขาบอกคือสภาพคือเสียหายอะ
นะครับผมนะคงต้องตามกันต่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้
ต่อว่าเขาจะได้โทษไหมคือจะก็ต้องให้เหตุผลกันนะคะ
คุณแม่มันไม่ใช่แค่ว่า จบตรงนี้เรื่องลูกในอนาคตอีก
ตอนนี้น้องจิตตกแล้วซึมเศร้าแล้ว
เป็นแล้วเป็นเราเราก็เสียขวัญไหมอะแม่มัน
แต่ก็ไม่มีหัวเหมือนกันนะครับผม
อันนี้คือหมอไม่ได้ตัดนะแต่ว่ามันบุ่มเข้าไปข้างใน
แต่เมื่อก่อนมันมีเทรนเทรนหนึ่งคุณแม่ที่ตัดหัวนมออกไง
แต่แต่ทำไมอะ มีมีดาราทำ เพื่อเวลาเวลาเขาใส่ชุดอะ จริงเหรอ เพื่อ
มันจะล้นออกมาเยอะแล้วซึ่งมันจะไม่มีหัวไง

แล้วไม่ถึงอนาคตข้างหน้าว่ามีลูกมีลูกแล้วจะทำไงอย่างนี้

เพื่อนคุยมั้งค่ะเห็นหนูแบบใส่ซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเออคงแบบแบบว่าเออแบบ
มันไม่พูดต่อไง อืมของแองจี้นี่คือถ้าสมมติเรื่องวงการบันเทิงเนี่ย

อยู่ในกองหรือนั่งอยู่แถวงานหรือเงี้ยเขาก็แบบเห็นเรานั่งอยู่เขาก็ชวนเราคุยเราก็ชอบถามเขาไง เออเขาก็เล่า ให้ฟัง นี่ไง นี่ไง

เล่าให้หนูฟังได้เพราะหนูไม่พูดต่อจริงๆ ไม่เขียน นี่เนี่ยค่ะก็พอถึงพูดถึงอันเมื่อกี้พูดถึงเรื่องมีพระพุทธรูปอุลตร้าแมนแล้วใช่ไหมคะเรื่องของอ่าอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องน้ำท่วม แต่เขียนนะแต่เขียน อ๋อนั่นมดดำ
ครับ นะฮะนะครับผม เรื่องราวของน้ำท่วมนะครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ย เซฟอุบล วันนี้ ค่ะ โอ้เยอะมาก
อัปเดตนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของแม่น้ำมูลทะลักเข้าอุบลราชธานีนะครับ
บอกว่าหนักกว่า สี่สิบห้า ปี สี่ห้า นะครับที่ผ่านมา
น้ำเริ่มเน่าเสียแล้วนะครับผมนะฮะ
ในปี สี่ห้า นะครับผมตรงนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูน้ำท่วมอุบลทุกหนแห่งจมบาดาล
จากแม่น้ำกลายเป็นทะเลเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือภาพอันนี้ปีสี่ห้าหรือเปล่า
นะครับผมนี่ครับปีสี่ห้าอยู่ฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมนะครับ
และภาพกลางนะฮะและภาพขวาเนี่ยปีหกสองล่าสุดเลยนะ
ที่ชาวจังหวัดอุบลเนี่ยได้เจอเจอกับสถานการณ์อุทกภัยล่าสุดเลยนะครับ
ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราลงพื้นที่

เชื่อไหมว่าในกรุงเทพเองฝนก็ตก
แล้วนั่งรถมาเนี่ยนะประมาณแบบ

เดี๋ยววันหลังนั่งบ้างไฟมาดีกว่าพี่หนุ่ม
จุดจากบ้านแล้วโบ๊ะ มาโบ๊ะที่นี่เลย รถติดจริง

นะครับเนี่ยถึงน้ำท่วมอุบลฮะ
ก็เลยให้พี่หนุ่มเป็นคนรายงานเพราะพี่หนุ่มไปลงพื้นที่มา
ก็คือล่าสุดนะฮะสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานีนะครับ
ก็เรียกว่าปีนี้เนี่ยเริ่มที่จะหนักกว่าปีสี่ห้าแล้ว

แต่ในปีนี้ระดับน้ำนั้นขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณสิบเอ็ดเมตรแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับนี่
แล้วก็ปีสองหนึ่งเนี่ยมันสิบสองเมตรกว่า

ก็คือที่ท้องน้ำขึ้นมาถึงผิวน้ำด้านบนนะครับ ครับ

ถือว่าเป็นปีที่รองจากปีสองหนึ่งไปแล้วนะครับ
ก็ต้องดูต่อไปว่าจะขึ้นมาเนี่ย

ที่เห็นอยู่นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวบ้านที่เขาประสบภัยกันนะฮะ
ย้ายกันขึ้นมาอยู่บนสะพาน นะครับ ครับ

เขาก็จะมาเอาเชือกมาขึงพื้นที่ของเขาไว้
แล้วก็จะมาอยู่แถวนี้
อันนี้ก็จะเป็นจุดอพยพนะครับ
ซึ่งประชาชนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเยอะพอสมควร
เขาต้องการนะครับก็คือสุขาเคลื่อนที่มียานะครับยาที่ทาพวกน้ำกัดเท้าที่สำคัญนะฮะนมเด็กอันนี้สำคัญเพราะเด็กเยอะนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของอาหารสุนัขนี่ก็เหมือนกัน
เพราะสุนัขนี่ก็เยอะเหมือนกัน

คือน้ำเนี่ยนะฮะถ้าเกิดฝั่งวารินชำลาบตรงข้ามกับอำเภอเมืองนะครับ
ก็เรียกว่าน้ำสูงนั้นเต็มพื้นที่แล้วนะฮะประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็สูงประมาณห้าเมตรคือท่วมบ้านสองชั้นไปแล้วนะเหลือแต่หลังคา
ส่วนฝั่งตรงข้ามของวารินชำราบก็คือเป็นอำเภอเมืองของอุบลรัชธานีเนี่ยนะครับ
มีแค่สะพานที่ข้ามไปมาก็คือนั่นคือสะพานสองร้อยปีนโกสินทร์กับสะพานเสรีนะครับ
ซึ่งเป็นสะพานคู่กันเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งคือทางเมืองเมืองอุบล
โอ้โห นี่จะมิดบ้านอยู่
ไปเห็นของจริงยิ่งกว่า นี้ เห็นของจริงยิ่งกว่านี้บางจุดบาง ยิ่งกว่า นี้อะ
พื้นที่ไม่ได้เหลือแค่ชั้นสองอย่างนี้นะครับเหลือแต่หลังคา

แล้วไก่เนี่ยก็เดินร้อนกันแบบว่าถ้าจะเป็นไก่ย่างอยู่แล้วอะ
ต้องแบบเอาพวกอาหารเอาพวกข้าวเปลือกไปให้ทิ้งไว้ให้กิน

แม่น้ำชีก็จะมีมูลน้อยเนี่ยเขาก็จะมาด้านข้าง
เข้ามาสู่มูลสู่มูลก็คือมาที่อุบล
หลังจากนั้นจากอุบลเนี่ยก็จะไหลลงมาเรื่อย

ไปผ่านทาง ปากมูลประคืนปากมูลนะฮะ
ก่อนปากมูลก็จะเป็นที่อะไรอะอีกอำเภอหนึ่งของเขา

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปที่แก่งตนะ
พอไปถึงแก่งตะนะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นโบกที่อยู่ในน้ำ
เป็นโบกก็คือเป็นเหมือนแบบหินที่อยู่ในน้ำอะเนาะ

เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไปวนอยู่ตรงนั้นตรงแก่งตนะ
พอไปวนตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แรงผลักดันของน้ำที่ไหลสู่โขงเนี่ยมันลำบากมากขึ้น
ประกอบกับตรงแก่งตะนะเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นคอเป็นคอขวด

แล้วก็เลี้ยวนิดนึงมันก็เลยทำให้น้ำไปลำบาก

ต้องอาหารสุนัขด้วยนะตอนนี้ขาดแคลนอยู่
ครับผมประกอบกับ ทาง ฝั่งของสปปลาวเองเนี่ย มันดีใจ อะเธอ
พายุก็เข้าเหมือนกัน นะฮะของฝั่งเขาน้ำก็ท่วม ครับ
เขาก็ผันลงโขงเหมือนกัน เรา เองก็ผันลงโขงเหมือนกัน อ่า ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะมาดันกัน
เนี่ยนะฮะต้นไม้ต่างนานาเนี่ยไม่ใช่แค่นกอย่างเดียวนะ
แมลงสัตว์มีพิษแมงปองขึ้นต้นไม้หมด
โอ้โหเป็นน้ำหมดเลยครับคุณผู้ชม

อื้อหือปีนี้หนักสุดๆนะครับ
คือคือเรียกว่า หนักบอกเลยว่าหนักครั้งนี้
โดนสองเด้งนะครับที่อุบลเพราะว่าเป็นแหล่งรับน้ำสุดท้ายอยู่แล้ว
แล้วก็ไปโดนเรื่องของพายุเข้าอีกสองลูก นะฮะก็เลยเนี่ยเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ครับ

คือภาพจากมุมด้านบนถ่ายจากอากาศลงมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้

ไล่นาไปหมดนะฮะ ถนน นี่จมบาดาลอะ ไปหมดนะฮะ
พอน้ำลงแล้วก็ต้องบูรณะอีก นานนะคะ ครับ นะครับ
แม่น้ำข้างนั้นแม่น้ำมูลป่ะฮะพี่หนุ่มฮะ

ก็จะมีแบบชีมียังมีอะไรอย่างนี้ไหลมา
พื้นที่สีเขียวเหลือน้อยมากนะฮะ ตรงนี้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สนามบินนะครับเดี๋ยวคนจะตกใจเพราะว่าบางทีหลังๆนี่มีข่าวลือ
ข่าวแบบ ข่าวเฟคนิวออกมาเยอะมาก

คือก่อนหน้านี้ก็บอกว่าโรงพยาบาลน้ำจะท่วมตอนนี้ไม่ได้ท่วมนะครับ
คือแค่ฝนตกหนักแล้วเขาระบายน้ำทัน ตรงจุดนี้ที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตลาดตลาดหมายไอ้ตลาดใหญ่ ฮะ
ที่เห็นข้างบนนั่นคือสะพานสองร้อยปีรัตนโกสินทร์ ด้านข้างๆทางฝั่งนู้นเนี่ยคือสะพานเสรี นะฮะประชาธิปไตย ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ สัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะมีเหล่าบรรดาศิลปินดาราเริ่มทยอยไปช่วยเหลือกัน เยอะมากขึ้นแล้ว ช่วยเหลือ แล้วค่ะ
นะครับเนี่ยดูดิฮะอย่างเงี้ยนี่คือฝั่งวารินชำราบ

ในฝั่งตลาดใหญ่นะฮะวันที่ผมไปเนี่ยตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แห้ง หมดเลย ไม่ท่วมผ่านไปแค่ประมาณ สองคืนเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วยังไม่ ท่วมอ่าฮะ
ตรงนี้คือจุดวัดน้ำนะครับของที่อุบล
สำหรับที่บอกว่ามวลน้ำก้อนใหญ่นี่คือผ่านไปแล้วใช่ไหมไม่มี
ใช่ครับหลังมันมีข่าวปลอมมาเยอะอะไรอย่างนี้
คือเท่ากับอันนี้อันนี้คือหนักสุดหรือยังครับพี่?
คือ ผมว่า ถ้าฝนตกลงมาอีกก็ก็จะขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขึ้นไปอีกประมาณเจ็ดเซนถึงแปดเซน สถานการณ์ตอนนี้
แต่ว่าทางผู้ว่าท่านก็บอกว่าเอาอยู่นะฮะก็ผันกันได้เรื่อยเพราะมีการติดเครื่องแรงดันน้ำนะครับ
อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเครื่องนะฮะติดเอาไว้แถวแถวปากมูลเพื่อที่จะให้แบบดันออกไปนะครับ
ตรงพิบูลมังสาหาร อ่าตรงนั้นอีกที่หนึ่งก็คือจะ เป็นสะพานข้ามมูลเหมือนกัน ฮะ อืม ครับ
นะฮะก็จะมีการติดเครื่องดันน้ำเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยไอ้ความยากลำบากมันคือนี่ฮะ
ปรากฏว่าพอไปถึงไอ้เจ้าเครื่องที่มันต้องแรงดันน้ำเนี่ยเพื่อให้น้ำมันโฟลเนี่ย มันไปติดขัดอยู่ ก็ติดขัด
ทางเทศมนตรีแต่ละแต่ละแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็ต้องมีการเอาทหารเนี่ยนะฮะ
หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยลงเรือป่าน้ำเชี่ยวไปนะครับ
แล้วก็ไปขึ้นไปขึ้นเหมือนกับเป็น

ไม่ใช่ตะข่ายมันเป็นเหมือนทุ่นอะ
เป็นเหมือนทุ่นเป็นเหมือนโป๊ะกลางน้ำเนี่ย
เพื่อที่จะไปติดแรงไอ้เครื่องแรงดันน้ำเนี่ยแล้วก็ไปเอาไอ้พวกสวะพวกนี้ออกไป

ไม่งั้นเนี่ยพอมันไปตันปุ๊บเนี่ยมันฟ้อน้ำมันไม่ไป
ครับ คือเรียกว่ามันเกิดความยากลำบากจริง

คือผมไปลงพื้นที่มาสี่วันเนี่ยผมผมไม่เห็นหมดเลยว่า

ครับนะฮะ อุ้ยไหลเร็วอยู่นะ
นะครับผมนั่นคือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดอุบลราชธานี
คือคุณคิดดิเรานอนดื่มกาแฟที่บ้านสบาย
ออกไปดื่มกาแฟกันแต่ชาวบ้านนอนอยู่บนสะพาน

บางคนบอกเวลาถ่ายทำยังไงเขาต้องถ่ายใส่ถุงดำแล้วโยนทิ้ง
บางทีก็ต้องไปนู่นไปปั๊มน้ำมัน
ตอนหลังปั๊มน้ำมันน้ำท่วมไปไม่ได้แล้ว

บางคนก็ต้องยอมจำลงไปในน้ำแล้วไปถ่าย

แต่บางคนก็บอกว่าไม่กล้าลงแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวแล้วก็มีเหตุเคยเกิดขึ้นจริงก็คือ

เพราะว่าล่าสุดเขาเลยขอสุขาเคลื่อนที่

แล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงก็โอ้โหกระจองงอแงกันเต็มไปหมด

เด็กบางคนเนี่ยน้ำกัดเท้าจนกระทั่งเท้าเนี่ยเปื่อยแบบโอ้โหแบบเป็น

นะฮะเขาบอกว่าเขานอนอยู่บนเตียงอยู่ดีๆเนี่ย ตื่นมาตีสองเอ๊ะทำไมมันเปียก
ปรากฏน้ำขึ้นมาถึงเตียงพอลุกขึ้นมายืนมันถึงเข่า โอ้โห
คืออย่างปีที่ผ่านมาปี สองสิบเอ็ด ปี
เขาบอกว่าน้ำเหล่านี้เนี่ยนะเขายังพอจะรู้ว่ามันมายังไง

บางคนหมดตัวเลยนะอยู่ในน้ำหมด

แล้วพวกหลังคาผ้าใบต่างนานาที่ย้ายขึ้นมาทำเพลิงเนี่ย

แล้วก็มา แล้ว ก็มาทำมาจับจอง พื้นที่อยู่แล้วก็มาทำอืม

คือถ้าลงพื้นที่แล้วจะเห็นเลยว่า
มันลำบากจริงๆตรงนั้นน่ะ น่าสงสารจริงๆ อืม

นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วกัน
สำหรับใครที่สามารถช่วยได้บริจาคได้นะครับนะฮะ

โอ้ยแน่นอนผมให้ต้องพี่หนุ่มรายงานเพราะพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มลงไปรู้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ

อ๋อได้ โอ้โหเดินเดินข้ามมาเหรอ
ถูก งั้นเชิญ พี่หนุ่มเดินทางกลับได้แล้วครับ โ ถ

บางพื้นที่ยังมีน้ำขังอยู่เหมือนกัน นะฮะแต่ว่าก็มีหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือแล้ว ครับผม
แต่ทีนี้ที่เขามองว่าอุบลตรงนี้ที่ต้องการได้รับการเยียวยามากที่สุด
เพราะว่าเป็นจุดรับน้ำจุดสุดท้ายก่อนที่จะผันลงโขง ใช่
และมวลน้ำเข้ามาเยอะประกอบกับฝนตกหนัก

เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบลเนี่ยอ่วม
ปีนี้อ่วมเลย นะครับเพราะว่าแจ็คเหมือนโดนแจ็คพอตเลยอะ อ่วม
เพราะว่าต้องรับน้ำจุดสุดท้ายก่อนที่จะผ่านเข้าสู่แม่น้ำโขง
ครับ หมานี่ไปติดอยู่บนเกาะห้าร้อยตัว นะฮะ
ตายไปร้อยกว่าตัวเพราะไม่มีอาหารกิน
อดตายผมกับไอ้โบ๊ทกับคุณบินเนี่ยพี่บินเนี่ย

บางตัวเนี่ยกินกันอยู่บนนั้นนะ กินกันเอง เออแล้วมันก็ กินกันเองเหรอ กินคือหมายถึงเพื่อนมันตายแล้วใช่ไหม

กินไง แล้วมันก็ขุดโพรงที่เป็นเป็นเป็นเนินทรายนะมันขุดอืม
หมาเลยสักพักมันวิ่งออกมาเพราะว่ามันไป
อยู่ในโพ อ๋อเพื่อบังแดดด้วยโอ้โห ขุดอยู่ในโพรงมันร้อน คือคือเอาสุด
จริงจริงอะบอกงี้เดี๋ยวสุดจริงจริง เออ สุดนะฮะ
นะครับเอาล่ะนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่หนึ่งช่วงหน้า
มาวิเคราะห์ตัวเลขกันนิดหนึ่งนะครับรวมถึงข่าวแปลก
ทั่วไทยมีอะไรกันบ้างช่วงหน้าสักครู่เดียวครับค่ะ
กลับมายืนต่อนะฮะกับข่าวใส่ไข่นะครับเอาล่ะมาเรื่องราวของโชคลาภกันบ้างดีกว่า
ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับขอโชคลาภองค์พ่อสี่หูห้าตาฮะ
พี่ผัดเคยได้ยินไหม นะครับผมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าคอหวยจุดถ่านบูชา ไม่
ขับถ่ายเป็นทองได้พร้อมขอเลขเด็ดนะครับเมื่อวันนี้นั่นเอง
วันที่สิบสามนะครับที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งหกแปดหมู่เจ็ดนะครับ
มนต์องครักษ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
มีชาวบ้านจุดเตาถ่านจุดทูปแล้วก็นำพวงมาลัยมากราบไหว้
ขอพรขอโชคลาภนะฮะขอเลขเด็ดนะครับผม
องค์สี่หูห้าตาเทวดานำโชคที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระอินทร์จำแรงครับ
ซึ่งเป็นปูนรูปปั้นสีเขียวขนาดใหญ่เท่าคนจริงนะฮะ
มีรูปร่างคล้ายลิงปนยักษ์โดยที่ปากเนี่ยคาบถ่าน
ชาวบ้านเชื่อว่ากินถ่านเป็นอาหารและขับถ่ายออกมาเป็นทองนั่นเองครับ
นายสำรานขันทองอายุ เจ็ดสิบแปด ปีเขาเล่าให้ฟังว่า
เมื่อหลายปีก่อนนั้นเนี่ยนายสุพศผมทอง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลองครักษ์นะครับ
ที่ชอบสะสมของเก่าได้นำองค์สี่หูห้าตาเทวดานำโชค
หรือพระอินทร์จำแรงเนี่ยได้มาจากจังหวัดต่างได้มาจากต่างจังหวัด
นำมาให้ชาวบ้านเนี่ยได้บูชาตามความเชื่อ
ขอโชคขอลาบและคนก็ถูกหวยกันจำเป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็เอาถ่านที่ใช้หุงข้าวเนี่ย
นะครับมาถวายให้กันเป็นประจำ
โดยการบูชากราบไหว้นั้นสามารถทำได้ทุกวัน
ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็น
เพราะเชื่อกันว่าถ้าใครมีความทุกข์ความลำบาก
เมื่อมาขอพรแล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ดีมาทิ้งไว้เนี่ย
ความทุกข์ความลำบากจะหายไปพร้อมกับตะวันที่ตกดิน
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดโชคลาภขึ้น
แล้วก็จะมีสิ่งดีมาพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น
ในช่วงใกล้วันหวยออกชาวบ้านก็
แล้วก็นักเสี่ยงดวงเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมา
ขอเลขนะครับผมโชคลาภองค์สี่หูห้าตา
เพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงกันต่อไป
มีรายงานว่าหลังจากที่ชาวบ้านได้ขอพรกับ
องค์สี่หูห้าตาแล้วก็ถูไปที่องค์พระ
และก็ได้เลขมาเป็นเลขเด็ดนะครับ
แปดแอดแอด ห นึ่ง สอง แปด ครับผม โอ้โ ห สองแปด แอะแอะ
มา นี่นะครับก็ว่ากันไปผมเพิ่งเคยเจอนะองค์สี่หูห้าตาแล้วก็
ถวายถ่านด้วย คือกินถ่านแต่ว่าถ่ายมาเป็นทอง
ถูกฮะ นะก็คือจะได้ร่ำรวยอย่างนั้นเนอะ
พระอินทร์จำแรง ของพี่ผัดก็หวยเหมือนกันนะคะ
แต่ ยังเหรอคะอยากบอกอะ ยังยัง ใจเย็นใจเย็น อ๋อออกตัวเอียดอีกแล้ว
บ่อย นะฮะช่วงนี้
อะไรได้ตังค์หมดเนอะนะครับผมแล้วก็อยู่นี่เสร็จแล้วก็มาเลย ใช้จริงหรือเปล่า

ใช้สิใช้ โห แบ่งหน้าใช้ยังไงพี่ตั้งหลาย

คือเด็กคนนี้ชื่อว่าน้องพอสนะครับ
เสียชีวิตไปชื่อเด็กชายวิรพลศรีเจริญ
ไปฝังไว้บริเวณโคนต้นโพใหญ่

เนี่ยนะครับก็มีน้ำดงน้ำแดงมีของเล่นเนี่ยไปไหว้
ปรากฏล่าสุดนะครับล่าสุดนะฮะ
กุมารน้องพอสเนี่ยนะไปเข้าฝันผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวดำเนินสะดวก
จังหวัดราชบุรีผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีนะฮะ
บอกว่าน้องพอสเนี่ยไปเข้าฝันบอกว่า หนูไม่อยากอยู่ในดินแล้ว
อึดอัดบอกอยากจะขึ้นมาอยู่ในโรงแก้วเหลือเกินตอนนี้
อยากไปอยู่กับหลวงพ่อวัดท่าหลวงพล ครับ
ก็เลยมาที่วัด มาที่ศาลนะครับซึ่งอยู่หน้าวัดท่าหลวงพลนี่แหละพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้จะพูดเลยนะมีอาการแปลก ๆเหมือน เหมือนเหมือนมีอะไรมาเข้าอะ อ่า
หนูจะอยู่ในโรงแก้วกับหลวงพ่อ
ชาวบ้านตกใจไง ก็ขุดกันเลยนะฮะ ครับ
คือมีการไปปรึกษาหลวงพ่อไปศึกษาปรึกษาพ่อแม่
ก็ยอมนะฮะ ให้ขุดขึ้นมา อนุญาต
ก็ใช้จอบเนี่ยขุดลงไปในดินเรื่อย
ไปพบเอากระป๋องแป้งเด็กนะครับ

เป็นผ้าที่ห่อศพของน้องพอสเอาไว้นะครับ
เนี่ยเอาสายสินมามาผูกโยงกับห่อศพของน้องพอสนะครับ
วางไว้บนพานพร้อมกับสวดคาถานะฮะสวดสวดเชิญดวงวิญญาณฮะฮะ
บอกไปอยู่ในวัดด้วยกันมีนางพรพิมลทวีวงครับ
เป็นแม่ของน้องพอสนั้นเป็นผู้นำพานพาขึ้นรถยนต์พลิกอัพ
ทะเบียนนะครับบใบไม้สบรศรีเก้าสามแปดสามราชบุรี
ครับ ฮะ ถูกต้อง นี่เราไม่ได้บอกอะไรนะฮะ เราบอกแค่ทะเบียนรถเฉย
บอยไม้สบรศรีเก้าสามแปดสามราชบุรีนะครับ พร้อมกับได้มีการเอาเปลนอน ของเล่นเด็กแอนแอน ครับ
ที่มีคนถูกหวยเนี่ยเขาเอานำมาแก้บนนะครับ แล้วก็สิ่งของแก้บนจำนวนมากเนี่ย ฮะ
ครับ นะฮะขณะที่มีชาวบ้านในจังหวัดนั้นต่างทยอยเดินทางมา
ขอเลขเด็ดกันเยอะแยะมากมายเพราะว่ากิติศัพท์น้องพอร์ตดังเหลือเกินแปดงวด
ทางด้านเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพลนะฮะพระครูสิทธธรรมวัฒน์เนี่ยนะฮะ ครับ
ก็ได้มีการกล่าวบอกว่าได้สั่งโลงแก้วไว้แล้วราคา หมื่นแปดพัน นะ
บอกว่าจะมาส่งประมาณสัปดาห์หน้าตอนนี้กำลังต่ออยู่
จากนั้นเนี่ยจะทำห้องกระจกภายในสาราตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กรอง
หลังจากมีคนมาปรึกษาแล้วก็ได้อนุญาตไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
เขาบอกอย่างนั้นท่านบอกอย่างนั้น เป็นเรื่องที่ดีจะได้มีชาวบ้านเนี่ยมาที่วัดเยอะ ครับ
มากราบไหว้บูชา วันนี้นะทั้งแม่กับญาติของน้องพอสเนี่ยก็มาร่วมงาน
แล้วก็ยินดีนะครับที่ให้นำน้องพอสมาอยู่ในวัดได้
ถือเป็นความเชื่อสู่บุคคลก็แล้วแต่ใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็เรื่องของ ของเขาไป ของเขา
นะครับเขาบอกว่าแม่ค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นั้นไปจับจองพื้นที่ขายลอตเตอรี่กันเต็มไปหมดเลย
เพราะแปดงวดติดนะเขาบอกว่าถูกเป็นล้าน ใช่ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอไปนะ
เรื่องนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะ
ดงวดอะ ของพี่ได้ไหม แปดงวด แต่ตอนนี้น้องน้องพอส

ไม่รู้ว่างวดที่เก้านี้จะเป็นยังไงต้องรอลุ้นนะฮะ

เดี๋ยวต้องรอดูอีกที

นี่เขาเอาตุ๊กตานี่ไปตั้งเป็นตัวแทนของน้องพอร์ตนะ

ไม่วันนี้คุณคนชมพี่ผัดเยอะมากเลย นะผมพี่ผัดสวยมากเลย นะครับผมตรง ใช่คนชมเยอะมากเลย ขอบคุณค่ะ
อ่านดีกว่าใส่แว่นนะ จบ โอ้ใส่แว่นจบ
โอเคคอหวยนะคะก็ปกติเราจะไปขูดต้นอะไรบ้างชาว
ต้นตะเคียน นะฮะ มะเดื่อรากมะเดื่อ อย่างนี้ก็ได้ ถูกครับ ตะเคียนเนาะ อะไรต้นลึกๆ เอออะไรเงี้ยมะม่วงก็มีนะมะม่วง เออ
อันนี้ต้นมะละกอ เออไม่ค่อยได้ยินใช่ป่ะ ใช่ เอ้า ทำไมอะ
ก็บอกว่ามีต้นมะละกอต้นหนึ่งแปลกมาก
ปกติมันก็จะออกลูกตรงไอ้โคนมันใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าต้นนี้นะคะออกลูกมาตรงกลางต้น
แล้วก็ลูกคล้ายดอกบัวตูม ที่วัดสว่างอารมณ์

จ้ายอดยอดจ้ะแต่อันนี้นางโผล่มาตรงกลางเนี่ย
ลำต้นเลย ก็กลายเป็นเรื่องแปลกประหลาด ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะที่นครปฐมนะคะ
ชาวบ้านก็แห่กันไปดูใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้มาที่ต้นมะละกอนี้นะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปไหว้ต้นตะเคียนกัน
เพราะว่าต้นตะเคียนเนี่ยก็มีอยู่วัดนี้

แต่ต้นมะละกอเนี่ยทางวัดไม่ได้ปลูกค่ะ
เป็นเป็นมะละกอที่ขึ้นมาเองนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ อยู่มาประมาณ
คือประมาณนั้นขึ้นมาหกเดือนประมาณหกเดือน
ออกลูกไปออกลูกมาปรากฏว่าลูกตรงเนี้ยออก มาตรง กลาง มา โผล่กลางลำต้น
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกก็จะยาวนะคะ
แล้วพอลูกชุดแรกเขาหมดไปใช่ไหมคะ
พอออกมาชุดที่สองเนี่ยลูกก็ดันมาออกกลางลำต้นนะคะ
คล้ายดอกบัวตูมมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ
สาธุชนต่างที่มากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
พอเห็นต้นมะละกอขึ้นอยู่ใกล้
ก็มาเล่าสู่กันฟังจนกลายเป็นข่าวลือนะคะ
สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก

ขอเลขเด็ดไม่ขาดสายนะคะ
เชื่อว่ามะละกอนี้น่าจะนำโชคมาให้ค่ะ

มีรูปร่างที่ผิดปกติแบบนี้

วัดบอกวัดไม่ได้ใส่ใจอะไรนะคะ
แต่แค่จะคอยประกาศให้คนที่มาเนี่ย
อย่าทำลายหรือเด็ดลูกออกจากต้น

แล้วก็มีอีกคนนึงนางสาวนิการนะคะ

ก็ไม่ไหวก็มาแวะที่ต้นมะละกอนี้ด้วย
แล้วก็บอกว่าใครไม่เชื่อไม่เป็นไร
มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ดูกันว่าใครจะโชคดีจากต้นมะละกอ
ที่มีรูปร่างดอกเหมือนดอกบัว
เขาบอกอย่างนี้ที่นครปฐมค่ะ โอ้ขึ้นมากลาง
เหมือนแบบเอาไปปักไว้เลยเนาะแปลกมากเลยอะอยู่ดีโผล่มากลางลำต้นเลยอะ นะฮะ มีนะดูกันเองนะฮะนะครับ มันเหมือนเหมือนเป็นตามันเนาะ แปลกดีอะเออ อะไรนะ
ผม หกหกหนึ่งฮะ ไหนครับผมนะฮะนะฮะมาป้ายเนี่ย ป้ายใบแดงๆ หกหนึ่งนะฮะ โอ้สามสามสี่ ไหนว่าเห็นกันยังไงอ๋อ ป้ายแดงๆนั่น เขาเขียน ป้ายแดงๆป้ายแดงๆนะครับผมนะฮะ อุ้ยไม่มีคนเอาแป้งไปถูนะ นี่นะครับอะตาก็แล้วแต่ตาดีได้

วันนี้คุณเวียออกมาสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่ายืนยันว่ากับเบลล่าน้องชิงชิงเนี่ย
ไม่เคยเจอกัน เออแล้วก็บอกว่ารู้จักน้องชิงชิงผ่านทางนัท
บอกตัวเองไม่ได้จีบน้องไม่ได้มีอะไรกันเดี๋ยวกลับมา
ช่วงหน้าครับแม่เข้มเจอพี่หนุ่ม
มาเลยนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะพี่ต่ายเพ็ญพักค่ะ
ขอเป็นสะพานบุญช่วยเหลือน้ำท่วมที่อุบลนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่ชาวพูดไปเมื่อกี้เนาะ ครับ
ก็พี่สาวรุ่นใหญ่ สองพัน ปีของเราสาวพี่ต่ายเพ็ญพักนะคะก็
รวบรวมทุกคนเลยค่ะระดมทุนมาตอนนี้ทุกคนทราบดีแล้วนะคะ
ช่วยกันแพ็คของนะคะแล้วก็ของใช้จำเป็นยารักษาโรคจำนวนห้าร้อยชุดนะคะ
ส่งไปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะที่อุบลราชธานี
เปิดเผยความคืบหน้าว่าจัดสิ่งของต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็แคปชั่นว่า
แพ็คเสร็จเรียบร้อยห้าร้อยถุงพร้อมเดินทางพรุ่งนี้
พี่น้องชาวอุบลราชธานีขอบคุณพี่น้องในวงการบันเทิง
และนอกวงการที่สมทบทุนจัดถุงยางชีพให้พี่น้องชาวอุบลในครั้งนี้นะคะ
แฮชแท็กคนไทยไม่ทิ้งกันแฮชแท็กช่วยน้ำท่วมทริปที่สองนะคะ
ท่ามกลางแฟนแล้วก็ชาวโซเชียลที่มาคอมเมนต์
ขอบคุณและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
คือถ้าเกิดว่าตัวไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละค่ะบริจาคก็ได้หรือช่วยมาแพ็คของก็ได้
พี่ไก่ก็ทำเนี่ยพี่ไก่ก็ไปใช่พี่ไก่วรายุทธ์
คือเรียกว่าสิ่งที่ทางฝั่งของอุบลเขาต้องการเนี่ยนะครับ
จริงแล้วก็จะมีอีกหลายรายการด้วยกันถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ก็อยากจะลองให้ได้มีการเอาไปบริจาคตามหน่วยงานต่างที่เขารับ
ก็จะมีมุ้งมีเต็นต์นอนนะฮะยาทากันยุงยาทาน้ำกัดเท้า
ยาสามัญนะฮะพลาสเตอร์ปิดแผลข้าวสารอาหารแห้ง
เครื่องปรุงรสผ้าอนามัยสำคัญอาหารสัตว์
คุณจะมีเสื้อผ้าสภาพพร้อมใช้งานนะฮะ
มีไฟฉายสบู่แชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน

ที่สำคัญอยากได้ไฟแชคกับเทียนพรรษาเล่มใหญ่ เล่มใหญ่เนาะ
จุดยาวเลย เพราะว่าจุดที่นั่นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะ
เขาจะมีเวลาในการใช้ไฟ เวลาพ่อแม่พี่น้องเขาย้ายอพยพ อ่า
อยู่ในจุดอพยพเนี่ยแล้วก็บางทีคุณไปอยู่บนสะพานเนี่ย
พอมีไฟจากการไฟฟ้ามาปุ๊บบางทีเขาตัด อ๋อ
แต่อาจจะมีเวลากำหนด อ่าทีเนี้ยหรือหรืออันนั้นคือที่เขาอพยพมานะฮะ
หรือถ้าคนที่เขาไม่สามารถออกมาจากบ้านได้เนี่ย
เขาอยู่ไกลข้างลึกข้างในเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมี
พวกเทียนพวกพวกไฟมันตัดหมด เพราะตัดหมดแล้วไม่มีแล้ว
ถูกต้องทีนี้หลายคนถามทำไมยังอยู่ในบ้านถึงไม่ออกมา
คือมันมีกรณีแบบนี้บางคนเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ย
เข้าของของเขาเนี่ยโดนคนเข้าไปขโมย
เขาจะเอาเรือมาจากอีกบ้านอีกหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
เข้าไปขโมยของขึ้นเรือหนีไปอะไรอย่างนี้
คนจ้องจะขโมยอีก โอ้โหนี่เร็ว ใช่ ย่ำยีกันเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเนาะ
ก็ผมไปเจอสอทอบางบางพื้นที่ท่านสอทอบางคนน่ารักนะฮะน้ำ
บ้านแกก็ท่วมขึ้นมาหมดนะก็ถามแกว่าทำไมถึงไม่ออกไป
ถามลูกแกทำไมถึงไม่ออกทำไมสอทรไม่ออกไปข้างนอกเนี่ย
บอกไงไหมผมออกไม่ได้หรอกครับผมต้องอยู่ดูบ้านให้ลูกบ้านผม
ลูกบ้านผมก็ท่วมอยู่เนี่ยแล้วลูกบ้านผมก็นู่นอะขึ้นไปข้างหมด
ข้างบนหมดแล้ว ผมมาเฝ้าให้ เฝ้าให้ อ๋อ
อะไรอย่างนี้คือฟังแล้วแบบโอ้โหโคตรน่ารักเลยอะ
แต่คนที่ขโมยก็น่าน่าน่ากระทืบนะน่าโดนจับ คือแบบ

บางทีก็เข้าใจเขานะเขาเข้าใจเขาก็บอกว่า
เขาจะพยายามแบบอยู่จนถึงที่สุด
จนกว่าน้ำมันขึ้นมาจนเขาอยู่ไม่ได้แล้วจริง
เขาถึงจะยอมออกเขาไม่อยากทิ้งของเขาอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมว่าเงินที่เขาหามาได้เนี่ย ต้องมาซื้อไง

บางทีก็ไม่รู้จะต้องไปหาเงินที่ไหนมา ซื้อไปกู้อีก

แต่ว่าในมุมของเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างเรา
เขาก็จะคิดว่า ของที่เขาสร้างมากับมือ

ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า คุณค่ามัน

คือคิดว่าเราเป็นเขา
แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องห่วงของ
ง่ายกาแฟที่เรากินแก้วละร้อย
ร้อยหนึ่งของเขาเนี่ยโอ้โหโคตรยิ่งใหญ่
พี่ไปแค่บางแสนอะ ผักอะพี่จะทำจับฉ่ายอะ
พี่ยังเสียเงินอะ นิดเดียวเองอะแบบ
นะแบบเขาใช้เงินกันน้อยมากอะค่ะ

เราจะส่งอันนี้เราจะส่งยาฉีดยุงอะ

เพราะน้ำอย่างนี้ ยุงมาแน่แต่น้ำไหลอะมันไม่วางไข่ ยุงเยอะ
โอเคนะครับผมมาถึงเรื่องราวของหนุ่มเวียกันบ้างดีกว่านะครับ
เวียบอกว่ายันมีเบลล่าคนเดียวลั่นไม่คิดชู้สาวกับน้องชิงชิงนะครับ
ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงให้ชาวเน็ตจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมนะหลังมีข่าวลือปมคบซ้อนระหว่าง
หวานใจน้องเบลล่ารานีแล้วก็น้องชิงชิงนะครับ
ล่าสุดหนุ่มเวียได้เผยกับ ผู้สื่อข่าวนะครับเรื่องดังกล่าวได้รู้จักกัน
รู้จักกันจริงๆผ่านทางน้องนัทนะครับซึ่งเล่นละครด้วยกันทุกเรื่อง
ผมก็ให้กำลังใจนัทเขาตลอดก็ชวนนัทเขาไปเที่ยวที่นครนายกตลอด
เขาก็พาน้องชิงชิงมาด้วยเรื่องแคปชั่นก็ไม่คิดว่าชิงชิงเขาชอบผม
อาจจะเป็นการโยงกันไปโยงกันมามากกว่าโดยตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
เบลล่าก็ไม่มีมาถามอะไรผมสักนิดเดียวเพราะว่าเขาเนี่ยรู้จักผมดีครับ
คำสัมภาษณ์ของเบลล่าก็ดีมากอยู่แล้วไม่ได้มองว่าตั้งใจจะสอนใคร
ประเด็นในโซเชียลทุกคนมีสิทธิ์คิดไปเรื่อยๆครับแต่เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร
แฟนคลับหรือว่าคนใกล้ชิดเขาเนี่ยก็คงสนไม่สนใจอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง นะครับอืม
ซึ่งเมื่อไม่ใช่ความจริงเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็ยืนยันว่าเบลล่ากับชิงชิงไม่เคยเจอกันจริง ๆ นะครับ
หลังจากเป็นข่าวแล้วเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอน้องชิงชิงอีกเลยมีเพียงน้องนัทเนี่ยโทรมาขอโทษนะครับ
แต่ก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องซีเรียสจะได้จะได้เจอน้องชิงชิงต่อเมื่อได้เจอนัทเท่านั้น
ไม่ได้คุยอะไรกันนอกรอบครับซึ่งถ้าผมทำเนี่ยชีวิต ถ้าผมทำจริงๆคงจะไม่มีชีวิตมาถึงตอนนี้

มามีเสียงพี่เวียด้วยไปฟังครับ
พี่อยากฟังเสียงเช้า โอ้ตาย
มันก็ไม่มีอะไรอย่างที่อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่า น้องชิงชิงก็เป็นน้องร่วมช่องเป็นนักแสดงร่วมช่องแล้วก็ได้รู้จักจริงๆเลยเนี่ยก็คือผ่านทางน้องนัท ซึ่งนัทเนี่ยเขาก็เล่นละครกับผมตั้งแต่เรื่องแรก
พูดง่ายคือถ้าใครได้ดูละครเนี่ยก็จะมีโซโลแกนว่ามีเวียต้องมีนัท
มีนัทต้องมีเวียก็คือเล่นละครกันทุกเรื่องนะฮะ
จนแบบบางเรื่องเราไม่เจอกันบ้างก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะ แซวๆกัน คือ มาทำมาทางนัดนัดพามาแนะนำให้เวียรู้จักอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่ครับผม คือน้องชิงกับนัทนี่อยู่ในสถานะไหนพี่แวร์เราเรา ผมก็ให้กำลังใจเขาตลอดครับคอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาจีบอยู่จริงๆครับ แสดงว่าเขาจีบจริงๆอยู่จริงๆนะกับการ

ผมว่าผมไม่เคยไปยุ่งแบบในแนวชู้สาวกับใครเลยนะครับ
ผมเต็มที่ผมก็ทำงานทำงานแบบนางเอกก็ทำงาน
ผมผมว่าเราอยู่ในในวงการเนี่ยเราเราเราเรา

อย่างนี้จะลงอะไรกับจริงต้องเว้นระยะอะไรอย่างนี้

ครับ เพราะคนชอบจับเอามาเชื่อมโยงกันว่าอ้าวพี่เวียร์สื่อถึงอย่างนี้
คือฝั่งผมผมไม่มีอยู่แล้วนะครับผมผมไม่ได้ลงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะลงอะไรที่คนไม่ชอบไลค์ด้วยพวกภาพธรรมชาติ

ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับใครเลยครับไม่เคยไปสั่งใครด้วยครับ
พี่เวียพี่เวียน่าบอกว่ามีเสียงพี่เวีย

นะครับผมตรงนี้ขอบคุณด้วยนะฮะ

คือจับนี่ยังอุ่นอยู่ในเสียงพี่เวียยังแบบสั่นอยู่เลยอะ
จับไปเมียมือเด้งออกแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะฮะ

ตกซ้ำ มาอีกแล้ว ครับ นะครับไปกำลังใจให้นะครับ สู้

เลยเขาตั้งเป็นซึ้ง

แล้วบ้านจะแบบจะพังหน่อย

พี่เช้าเคลียร์ไหมคะพี่เวีย ทุกคนเคลียร์นะคะ พี่ผัดโอ๊ตเข้าใจเคลียร์สิครับ เคลียร์ คุณเคลียร์ไหม

มีอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะพี่เวียเขาบอกแล้วไงว่า

ตอนจบเขาจะบอกว่าทุกคนแยกย้ายนะครับโอเคนะครับแยกย้าย

ตอนนี้กำลังโอ้โหในทวิตเตอร์กำลังมัน
ทำไมอะ ไม่แหละคนก็บอก

ปลูกผลไม้รสเปรี้ยวสีแดงเลยอะ

สี่แยกอโศกรถติด ติดเลย อืม ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ นะครับ อืม แต่ พูดถึงนางก็น่ารักหนุ่มกันนะ จริงๆ

นะฮะ แค่เด็กตอนเราเด็กเราก็น่ารักหนุ่มน่ะ

ทำไมปากทำไม
โอ้โหน่าไปอยู่บนหลังคากับเซตนั้น

ปากห้อง กรุ๊ปเดียวกับเขาวันนี้หนูเจอหัวหน้ากรุ๊ปเขานะ

ในแก๊งรถทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน เหรอ รู้ดี

ดีมากนะครับผมนำทีมโดยพี่เป๊ะ เป๊ะกนิดนะฮะ
เป็นเจ้าพ่อนะ อุลตร้าแมน นะฮะเจ้าพ่อ นายกเป็นนายกสมาคม
สมาคมนะวันก็ติ้งทั้งวัน
เช้าสายบ่ายเย็นมีหมด นะครับ ลองท้องให้ลองท้อง ครับผม ส่ง ตลอด นะครับ เป๊ะเหรอ
เวอร์ชั่นเสียงเพราะมากนะฮะบอกว่าขอบคุณหลานที่อดทนความหนาว

ใจที่มีก็ให้ไป เราไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมา ที่ทำไปเพราะฉันรัก
เธอ ขอแค่เธอลองเปิดใจรับฉัน
เขาไป ตกลงเธอรักรักฉันหรือยัง ตกลงเธอรักรักฉันหรือยัง สุดท้ายถ้าเราได้รักกัน

ครั้งที่อยู่ข้างฉันมันก็สุขเกินจะพูดไปแค่อยากจะขอ เชื่อไหมว่าหลานหลานของแน็กเนี่ย
จะต้องยิ่งกว่าไอ้แน็กนะต่อไป ปลอดภัย แต่ขอให้รอดปอดบวมก่อน ครับผม ชอบชอบเข้าไปอ่านเมนต์แล้วคนบอกแยกเด็กออกมาก่อนแยกเด็กออกมาก่อน เหมือนไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย คือแน็กก็บอกเขาอยาก
จะมอบเพลงนี้ให้กับแฟนๆนะครับ ที่รออยากฟังเสียงเขาจริงๆนะฮะคือเขาบอกเขารักทุกคนจริงๆจากใจนะดีใจที่มีวันนี้มีคน ครับ
มาชอบได้เห็นเพื่อนๆนะหายเครียดหรือว่ามีความสุขเวลาเห็นผมเนี่ยกับหลานของผมก็สุขใจมากๆ

นี้ใช้แทนความรู้สึกได้ทั้งของคนสัตว์และสุดท้าย
นะฮะ น่ารักมากเลย นะฮะ ล่าสุดนี้ได้ไปล้านกว่าวิวแล้ว เรียบร้อยนะครับผม ล้านเจ็ด น่ารักน่ารัก ล้านเจ็ดแล้วค่ะ

นะฮะตรงนี้นะครับผม นะ

มาถึงเรื่องราวของน้องมะนาวสอนศิลป์กันบ้างดีกว่า

ไม่ชอบเรียนเลข ไม่ชอบคำนวณไม่ชอบคำนวณ

ก็เลยเอาเมนูนี้มาให้

แจ้งเองจากปากนะคะหลังโดนโยงเป็นดราม่าดาราผลไม้
นะครับทำส้มชนัดดาหย่าสามีนะฮะ เป็นเรื่องกันแล้วนะครับ อุ้ย
มีเรื่องงานเข้านะครับและที่คือขาเผือกเนี่ยได้ตามลุ้นกันอีกแล้วจ้า
หลังจากมีข่าวลือว่าดาราช่องหลากสีคือต้นเหตุที่ทำให้คุณส้มชนัดดา
และคุณธีรยุทธ์นะครับผมจิราธิวัฒน์นะฮะพ่อแม่ของน้องพีชพัชราเตียงหักนะครับผม
ถึงขั้นหย่าร้างกันพร้อมใบ้ด้วยว่าเธอคนนี้มีผลงานด้านการแสดงผ่านตามาเพียงเล็กน้อย
หุ่นเสียและอยู่ในวัยกำลังสดใสซึ่งคนก็คาดเดาไปต่างๆนานานะครับ
ซึ่งหนึ่งสาวที่ถูกโยงไปนั้นก็คือ ชื่อของนางเอกสาวหน้าหวานน้องมะนาวสอนศิลป์มีรวมอยู่ด้วย
เดากันมั่วเลยจ้าเรียกว่าเป็นการเคลียร์ชัดจากปากว่าคนในข่าวไม่ใช่เธออย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนเรื่องของหัวใจสามมะนาวในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกำลังคบหาดูใจอยู่กับ
หนุ่มตองกวินนะครับหรือว่าผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ทราบกัน
ที่ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรโอฮาเลเฟนในลีกเบลในลีกนะครับผมเบลเบลเจนเฟิร์สดิวิชั่นบี

และถึงแม้จะไม่ค่อยมีภาพหวานออกมาให้แฟนได้ชมสักเท่าไหร่นะครับ
แต่หากไปไล่อินสตาแกรมของทั้งคู่ดูดีเนี่ย
ก็จะพบว่าทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันไม่บ่อย
ไปด้วยกันบ่อยไม่ต่างจากคู่รักคู่อื่นเลยนะครับ

ไม่ว่างจ้ะไม่ว่างไม่ใช่ด้วยจ้ะไม่ใช่จ้ะ

ใช่น้องเขาอยู่อังกฤษตอนนี้ คนไม่อยากพูดอีกแล้ว ใช่นะ อะเคลียร์

พูดมาเลยแองจี้ปะโถ อย่าอย่า เขียนแล้วแองจี้
มาเคลียร์อย่างนี้ คุณเขาไม่ได้อยู่ในวงการพี่หมายว่า ที่ที่รู้มาเหรอ เขียนอะเขียนอะอยากรู้อยากรู้แองจี้แล้ว

ที่ได้ก็ไม่ตรงวันนั้นวันนี้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ตรง

เพราะว่าคนที่จะรู้เรื่องนี้มีไม่กี่คน

ที่จริงมันดังมาจากคอลัมน์โฉมชะบาของไทยรัฐนี่แหละ

เออบ้าบอ

ใครที่เป็นเจ้าของเพจแล้วไปด่าเนี่ย
ถึงพูดแบบไม่ได้บอกตรงแต่แค่พูดพาดพิง

ต่อไปเราต้องต้องเขียนไม่ต้องเขียนนะเราต้องแบบ
ให้เดาเอง พี่หนุ่มยัง เออให้เดาให้เดาให้เนียนกว่านี้

ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคุยเรื่องนี้เรื่องนี้จบแล้วเนี่ยอีก
เนี่ยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ข่าวที่เหลือก็ไม่ต้องแล้วนะ

แต่เวลามาอ่านที่นี่ทีไรนะเวลาเขาพูดแบบเนี้ย

ถูกต้องรายการเราดูคนดูเยอะนะ
เออแล้วก็ด่าเยอะด้วย

แต่ก็ต้องขอบคุณที่ดูเรา
อย่างหลายคนบอกว่าเนี่ยอย่างน้องชิงเนี่ย

ลองจากน้องน้องนี่เองน้องแบ็คพิ้งอะ อ๋อเหรอ

เอาวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันจันทร์